โรงเรียนปิดใช่ไหมแต่คุณครูเขาก็ต้องเป็นมีครูเวรนะครับ
ที่จะไปดูแลโรงเรียนปรากฏว่าอยู่ในโรงเรียนปั้ง
แกก็ตกใจในกระสุนปืนลงมาสองนัดคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับประมาณบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้
ตัวเมืองตราดนะครับบอกว่าเกิดเหตุ
กระสุนปริศนาตกใส่หลังคาโรงเรียน
นี่สองเม็ดนี่สองเม็ดนี่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบสิครับ
พอไปถึงครูผู้แจ้งเหตุก็พาเจ้าหน้าที่มาชี้ดูจุดที่มีรอยกระสุนตกใส่หลังคาอาคารนะ

ตรงนี้เป็นทางเดินนะแล้ว ถามว่า ค่ะ
ถ้าเป็นวันวันเปิดเทอมอะ ถ้ามีเด็กอยู่ตรงนั้นน่ะ

แล้วพาไปชี้ตรงไอ้จุดที่กระสุนตกลงบนบนพื้นทางเดินด้วย
นะครับแล้วเก็บลูกกระสุนไว้ให้ตรวจสอบด้วย
ครูที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
ก็เดินอยู่ได้ยินเสียงวัตถุตกใส่หลังคา

ใกล้ใกล้กันห่างจากจุดแรกไปสักยี่สิบเมตรได้ก็เก็บกระสุนไว้รอเจ้าหน้าที่
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่ากระสุนปืนน่าจะถูกยิงมาจากคนที่
มายิงยิงนกอะนะครับยิงนกข้างโรงเรียนคือข้างโรงเรียนเป็นป่า
ดอม เออเป็นป่าต้นไม้ขึ้นสูงอะนะครับแล้วก็จะติดตาม ครับ
ผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีเพื่อป้องกันความสูญเสียนะครับถือว่า
เพราะดีนะอย่างที่บอกไปอะปิดเทอมโอ้โหทำไมปิดเทอมอะ ทำ
ไม่ปิดเทอมอะ โอ้ยอย่าไปยิงนกแถวโรงเรียนเลยครับหรือ
จริงคุณอย่าไปยิงปืนในที่สาธารณะนะครับคนอื่นเขาจะเดือด